ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันเรื่องของวันสตรีสากลคือเมื่อวานนี้
เครือข่ายสตรีสี่ภาคมีการยื่นข้อเสนอแปดข้อต่อท่านนายกพิจารณา
โดยเฉพาะให้ผู้หญิงนั้นมีส่วนร่วมทางการเมืองครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาช้าไปวันหนึ่งเรื่องวันสตรีสากลที่จริงควรจะคุยแต่เมื่อวาน
แต่วันนี้ก็ยังไม่สายหรอกครับ สิ่งที่อยากจะคุยก็คือว่า
ในช่วง ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมา ท่านผู้ชมได้เห็น ความพยายามเรียกร้องของสตรี
บ้านเราเนี่ยก็เยอะเลยนะครับที่พยายามเรียกร้องให้สิทธิสตรีเทียบเท่ากับผู้ชายโดยเฉพาะ
การเมือง ทั้งโลกก็เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นวันนี้เอาตัวเลขมาให้ดูหน่อยว่า ผลที่เขาเรียกร้องต่อสู้ติดต่อกันมาหลายสิบปี
มันเกิดอะไรขึ้น เอาผู้หญิงกับการเมืองก่อน
ผู้หญิงในรัฐสภาทั่วโลกเนี่ยไปหาข้อมูลมาหมายถึงว่าเป็นสสสว
อยู่ในรัฐสภาทุกประเทศ ขณะนี้มีอยู่ มีอยู่ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน
จากจำนวนทั้งหมดท่านเห็นในจอนะฮะ
คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปเปรียบเทียบกับ สิบ ปีก่อนหน้านี้
เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เออ เพิ่มขึ้น
อ้าวทีนี้ไปดูประเทศที่มีผู้หญิงอยู่ในรัฐสภามากที่สุด
นี่เลยครับอเมริกา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แปลว่าหนึ่งร้อยคน
มีผู้หญิงอยู่ในรัฐสภาเป็นสมาชิก

ประเทศที่มีนักการเมืองหญิงรวมกันทุกระดับ
ไม่ว่าระดับชาติระดับท้องถิ่น รวันด้าครับ
ประเทศที่เขาสู้รบกันเองระหว่างคนในเผ่าสองเผ่าของเขา
เมื่อสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาฆ่ากันตายเป็นแสนๆนี่แหละ
ตอนนี้มีผู้หญิงนั่งอยู่ในตำแหน่งสภาต่าง
เปอร์เซ็นต์ มากกว่าครึ่งนะครับนี่
เอากลับมาดูประเทศไทยกลับมาดูประเทศไทย
ประเทศไทยตอนนี้มีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบ
บตอบจเทศบาลมีอยู่ห้าร้อยสิบสองคน
จากตัวเลขรวมทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก คน
พอเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แม่น้อยไปหน่อย
เปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละครับน้อยไปนิดนึง
ทีนี้พอดูนั่นนั่นระดับผู้บริหารนะ
ทีนี้พอดูระดับสมาชิกสภา
สภาท้องถิ่นทุกรูปแบบ
รวมกันตอนนี้เขาไปนับกันมาแล้ว

เอาเป็นผู้หญิงซะเท่าไหร่ล่ะครับ

อ้าวขยับมานิดนึง

เอาตัวเลขปีสี่สี่ก็แล้วกัน
ปีสี่สี่เนี่ยมีสอสอหญิงประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
นี่แล้วมาเลือกตั้งอีกทีปีสี่แปด

มี สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์

ขยับขึ้นมาเป็น สิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วล่าสุดปีห้าสี่ที่เลือกตั้งกัน
ขยับขึ้นมาเป็น สิบห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์

เปอร์เซ็นต์สัดส่วนของผู้หญิงเข้ามาในวงการเมืองเนี่ย

ผู้หญิงมาสมัครการเมืองคนบอกว่าโอ๊ย
ยุ่งอะไรกับการเมืองเขาเราเป็นผู้หญิง
เพราะแต่ก่อนเนี่ยแค่ไปลงบัตรเลือกตั้งได้อย่างเดียว

หลังจากนั้นไม่กี่ปีต่อมาเราจะเห็นวิวัฒนาการ
อยากจะให้ดูผู้หญิงในวงการตุลาการหน่อย
ผู้หญิงในวงการตุลาการเนี่ย
ตอนนี้เรามีผู้พิพากษาอยู่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน
เป็นหญิงซะเท่าไหร่ล่ะครับนั่นล่ะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง คน
แล้วในระดับผู้พิพากษาอาวุโส สองร้อยหกสิบเอ็ด คน
เป็นผู้หญิง สามสิบหก คน
ที่อยากให้ดูก็คือแนวโน้มจากนี้ไปจะเป็นยังไง
แนวโน้มจากนี้ไปเนี่ยให้ดูตรงนี้ครับ
ผู้ช่วยผู้พิพากษา ตอนนี้ รุ่นที่ผ่านมารุ่นหกสิบสี่เนี่ย
มีจำนวนสี่สิบสองคน

เป็นผู้หญิงล่ะครับยี่สิบเอ็ดครึ่งต่อครึ่งนี่เห็นไหมฮะ

รุ่นที่ผ่านมาเนี่ยแล้วรุ่นล่าสุด
ผู้ช่วยพิพากษารุ่นล่าสุดโอ้โห ห้าสิบสอง

ผู้หญิง สามสิบสอง ครับ นี่แซงแล้วนะฮะ
จำได้เลยสมัยก่อนยี่สิบสามสิบปี
ผมไปขึ้นศาลไปเจอผู้พิพากษาหญิง
ข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยแล้วทำสื่อไม่มีข้อหาอื่นหรอครับ
ไปเจอผู้พิพากษาหญิงยังตื่นเต้นเลย
มาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยวันนี้ไปศาลเจอผู้พิพากษาหญิงครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วและจากนี้ไปเนี่ย
เจอผู้พิพากษาหญิงมากกว่าผู้ชายแล้วเห็นไหมครับ
มาดูข้าราชการฝ่ายปกครอง
เมื่อสิบกว่าปีก่อนมีผู้ว่าหญิงขึ้นมาคนหนึ่ง
ท่านผู้ชมคงคุ้นชื่อคุณจรัสศรีธีปีรัตน์
ตื่นเต้นกันใหญ่อ้าวเรามีผู้ว่าหญิงแล้ว
หลังจากนั้นเราก็มีผู้ว่าหญิงมาเรื่อย
ตอนนี้เรามีผู้ว่าหญิงสิบสองคนแล้วครับ
ที่ยังอยู่ในตำแหน่งตอนนี้มีสองคน
คือผู้ว่าประจีนคือคุณจิตราพรมชุติมา
และผู้ว่าพิจิตรคุณจัตรพรราชดุษฎี

แล้วก็ยังมีรองผู้ว่าที่จะไต่ขึ้นเป็นผู้ว่าอีกหลายคน

ทหารตำรวจก็มีนายพลหญิงมากขึ้น

ประหลัดทั้งอธิบดีรุ่นหลังผู้หญิงทั้งนั้น
ข้าราชการระดับอธิบดีที่เป็นผู้ชาย
เขาบอกว่าแหมเวลานั่งประชุมระดับอธิบดี ในกระทรวงเนี่ย
กลายเป็นชนส่วนน้อยไปเลยต้องนั่งรีบหน่อย

อีกแห่งหนึ่งที่ผู้หญิงเป็นผู้บริหารมาก
สำนักงานส่งเสริมการลงทุนนี่แหละ
เลขาก็เป็นผู้หญิงมาหลายคนติดต่อกันมาแล้วนะ

ก็ผู้หญิงเยอะผู้ชายมีแซมนิดหน่อย
แล้วพอลงไปดูระดับผู้อำนวยการที่จะไต่ขึ้นมาเป็นรองเลขา

นี่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่า
ไม่มีอะไรปิดกั้นแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยยังมีข้อปิดกั้นว่า
เหมาะสมดีทุกอย่างแต่เป็นผู้หญิง
คำว่าแต่เป็นผู้หญิงเนี่ยไม่รู้คือ
อธิบายว่ายังไงแต่ว่า เป็นผู้หญิงอะ
แต่เดี๋ยวนี้ประโยคนี้ไม่มีแล้ว
ในวงนักข่าว สมัยก่อนผมเข้ามาทำข่าวใหม่
เจอนักข่าวผู้หญิงยังบอกว่าอะไรกัน
เธอเป็นผู้หญิงมาทำข่าวทำไม
เพราะมีความรู้สึกว่าอาชีพนักข่าวมันเป็นอาชีพของผู้ชาย

เวลามีข่าวมาจากทำเนียบ เวลามีข่าวมาจากสภาที่ลุมล้อม นายก
ลุมล้อมประธานสภาลุมล้อมนักการเมืองเนี่ย
ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับ
ผู้ชายมีน้อยเต็มทีและอีกหน่อยจะมีคำถามกลับว่า
อะไรกันเธอมาผู้ชายทำไมต้องมาเป็นนักข่าว

ที่ทั้งหมดที่เอามาเล่าให้ฟัง
ก็เพื่อจะให้เห็นว่าสิทธิของความเป็นผู้หญิงในโลกสากล

สิทธิในทางการเมืองสิทธิในทางประกอบอาชีพ

ความรู้สึกที่ว่าแม่เก่งทุกอย่างพร้อมทุกอย่าง
แต่ว่าเป็นผู้หญิงไม่มีแล้วประโยคนี้
สมัยก่อนหัวหน้าข่าวก็จะมีประโยคนี้
เก่งทุกอย่างความสามารถดีทุกอย่าง
แต่เป็นผู้หญิงเดี๋ยวเกิดเวลาท้องขึ้นมา
มาอยู่เวรดึกดื่นก็ไม่ได้
จะให้ไปต่างจังหวัดไปสมบุกสมบันก็ไม่ได้

เอาทั้งหมดมาเล่าให้ฟังว่า
เพื่อจะได้เห็นว่าโลกนี้กำลังเปลี่ยนแปลงยังไง
เรื่องสิทธิสตรี

ปัจจุบันนี้ผู้หญิงผู้ชายเก่งเท่ากัน

ชัดข่าวเที่ยงกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ